ไปดูเรื่องราวของเห็ดกันหน่อยคือเราก็พาไปกันเยอะนะกับโรงเรือนที่เขาเพาะเห็ดปลูกเห็ดเอาไว้ง่ายแบบนั้นก็ได้นะครับ
แต่ที่นี่ที่โรงเรือนแห่งนี้เป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนที่ทำเรื่องของเห็ดแบบครบวงจรแต่ว่าไม่เหมือนที่อื่นเรียกได้ว่าขยะเป็นศูนย์เลย
เขาทำได้อย่างไรติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
นี่อยากเล่ามือมือสั่นล้อแล้ว ไหนเล่าสิ
นี่ครับอุตสาหกรรมเห็ดแบบครบวงจรนะครับ
เราเคยเห็นกันมาแล้วแต่วิสาหกิจชุมชนแห่งนี้

ไม่เหมือนใครเพราะว่าทุกกระบวนการนะครับ
ก็คือไม่ก่อให้เกิดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม
นี่น้องใบตองพูดถูกไม่ทำให้เป็นขยะที่ต้องทิ้งโดยศูนย์เปล่า
ที่นี่ครับเมื่อก้อนเชื้อเห็ดมันหมดอายุ
สมาชิกนะฮะจะนำก้อนเชื้อมาให้วิสาหกิจ
นี่เอาไปแจกจ่ายให้กับสมาชิกและเครือข่าย
เอาไปปลูกผักสวนครัวอะไรบ้างอะ
คณะกวางตุ้งขึ้นช่ายผักโขม
คือก้อนเห็ดอะคือถ้ามันไม่สามารถจะเอาไปเพาะเห็ดต่อได้แล้ว
ทิ้งมันก็เป็นขยะถูกไหมล่ะ ใช่
เอ้าแล้วนอกจากนั้นนะครับ
พลาสติกครับที่มันมากับไอ้ก้อนเห็ดไอ้ก้อนหัวเชื้อนั่นน่ะ
เขาจะมีโรงงานรีไซเคิลมารับไปมาปั่นเป็นพลาสติกอีกครั้ง
ก็คือไปรียูสหรือว่ารีไซเคิลอ่า
สำหรับการแปรรูปที่นี่นะฮะเขาก็จะจ้างงานก็เป็นสมาชิกในกลุ่มนั่นแหละ
เรียกได้ว่ากระจายรายได้ให้กับคนในพื้นที่นะครับแล้วก็ที่นี่เวลาเขาแปรรูปเนี่ย
ได้รับการสนับสนุนจากโรงเรือนแปรรูปของกรมการพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาคร
ปัจจุบันผลิตภัณฑ์แปรรูปของเขามีน้ำพริกเห็ดกุ้งเผา
น้ำพริกเห็ดตาแดงน้ำพริกเห็ดไข่เค็มน้ำพริกเห็ดผสมทูน่า โอ้
ลูกชิ้นเห็ดก็มี ใครไม่เคยทานลูกชิ้นเห็ดลองไปกินของเขาดู น่าทานอะ
อร่อยอร่อย แล้วถ้าใครสนใจจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์โอท็อปฝีมือชาวบ้านของที่นี่
ก็ติดต่อได้ตามรายละเอียดเราขึ้นให้ละหมายเลขโทรศัพท์ก็มีนะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด แปด สาม แปด แปด สาม จ้า
นี่คือสิ่งดีมาเล่าให้ฟังกัน เออดีเหมือนกันนะจริงๆแล้วก็เดี๋ยวนี้ปัจจุบันหลายๆคนหันมาทำโรงเรือนในการเพาะเห็ดกันเยอะ
ก็ลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้เพื่อเป็นการลดปริมาณของขยะที่แบบว่ามันจะออกสู่โลกของเรานะคะช่วยกันดูแลกันด้วยยังไงคุณผู้ชม